สำหรับคนที่ชื่นชอบการเสี่ยงดวงกับตัวเลขต่าง

แต่ว่ารอบนี้เนี่ยประธานบอร์ดกองสลากบอกว่าจะเอาจริงเอาจังแล้วนะครับ
ประกาศเลยว่าตัดโควต้าสำหรับบรรดาองค์กรมูลนิธิ

หรือเป็นองค์กรที่ถูกตั้งขึ้นมาโดยนักการเมืองตั้งแต่ในอดีตนะครับ
รวมทั้งกำหนดกติกากฎเกณฑ์ในการต่อสัญญารอบใหม่ในครั้งนี้ด้วยครับ
พลโทอภิรัชต์คงสมพงศ์ประธานคณะกรรมการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
เปิดเผยถึงกรณีที่ผู้ค้าสลากจากในองค์กรมูลนิธิผู้พิการ
เรียกร้องให้สำนักงานสลากยกเลิกการตัดโคต้าสลากผู้พิการ
และกฎระเบียบต่างๆสำหรับการต่อสัญญาผู้ค้าในรอบใหม่
วันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้
โดยยืนยันว่าไม่เคยตัดโคต้าสลากผู้พิการ
แต่การเพิ่มกฎข้อบังคับเป็นการจัดระเบียบสังคมใหม่นะครับ
ก็เพราะว่ามีองค์กรมีมูลนิธิมากกว่าครึ่งจากทั้งหมด เก้าสิบห้า แห่ง
ที่นำสลากพอได้มาแล้วก็นำไปขายต่อ
และบางองค์กรนะครับคุณผู้ชมมีสมาชิกเป็นผู้พิการคนเดียวเท่านั้นครับ
อกจากนี้ในอดีตก็เคยมีนักการเมืองอยู่เบื้องหลังในการจัดตั้งด้วย
เมื่อได้รับสลากไปแล้วก็นำเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
ถือเป็นการเอาเปรียบผู้พิการตัวจริง ดังนั้นจะต้องตัดโควต้าทั้งหมด
เพื่อสร้างความเป็นธรรมให้แก่ผู้ค้าสลากทุกรายนะครับ
คราวนี้มาดูกันเรื่องของกฎระเบียบใหม่กันบ้างครับ
ประธานบอร์ดกองสลากบอกว่าการเพิ่มกฎระเบียบใหม่
การต่อสัญญารอบใหม่นี้ก็เพื่อต้องการคัดกรองให้ได้ผู้ค้าตัวจริงมากที่สุด
เช่น ต้องมีการยื่นบัญชีงบดุลเพื่อดูรายได้ขององค์กร
ดูรายได้ของมูลนิธิ ต้องแสดงบัญชีรายชื่อของสมาชิกนะครับ
เพราะพบว่าบางองค์กรมีผู้พิการเป็นสมาชิกอยู่ก็จริง
แต่ผู้พิการบางคนเสียชีวิตไปแล้ว
แต่ก็ยังมีรายชื่อได้รับการจัดสรรสลากอยู่จนถึงปัจจุบัน
รวมทั้งต้องนำรายได้จากการจำหน่ายสลากไปทำกิจกรรมเพื่อสังคม
ให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ในการดูแลสังคมและผู้พิการในองค์กรด้วยครับ
ประธานบอร์ดกองสลากย้ำนะครับว่าสำนักงานสลากนั้นพร้อมผ่อนผัน
สำหรับองค์กรและมูลนิธิที่ไม่สามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบ
แต่ต้องสามารถจะชี้แจงเหตุและผลได้ โดยให้เวลา สองถึงสาม ปีในการจัดระเบียบองค์กรใหม่นี้ครับ